สำหรับพี่ตูนตั้งแต่หลังแต่งงานมายังอยู่โรงพยาบาลรักษาตัวกันอยู่เลยค่ะ

และแน่นอนได้ว่าได้ภรรยาสาวคนสวยมาคอยดูแลแบบใกล้ชิดติดขอบเตียงเลยนั่นเองค่ะ
ก็ได้ก้อยรัชวินนี่แหละค่ะทำหน้าที่เป็นพยาบาลดูแลอย่างดี
แล้วก็คอยอัปเดตอาการนะคะพี่ตูนให้กับเหล่าแฟนคลับให้ได้รู้กันตลอดเวลาเลยค่ะ
ซึ่งสาวก้อยนอกจากจะคอยซัพพอร์ตเรื่องของการรักษาคุณสามีทางด้านการแพทย์แล้วนะ
เธอก็ยังต้องเป็นสายมูเดินสายทำบุญอีกด้วยค่ะ
ก้อยเนี่ยโพสต์ภาพทำบุญขอพรตามที่ต่างนะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
วันที่สิบสามระหว่างคุณสาไปทำกายภาพทางเราเดินสายไหว้พระทำบุญลงศพค่ะ
แก้ปีชงแทนขอให้พระคุ้มครองนะจ๊ะ
ซึ่งหลังจากนั้นค่ะแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนหายป่วยไวค่ะ
ซึ่งเราสองคนเองก็ขอเป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยนะคะให้พี่ตูนเนี่ยหายป่วยไวจะได้มีทายาทเร็วๆอย่างที่รอคอยนะคะ
โอ้โหชื่นมื้นกันจริงเลยนะคะสองคนนี้คุณผู้ชม